ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคู่ครองมีเหตุให้คุณหมองใจกัน
เกิดความหึงหวงระยะนี้ขอให้สุขุมใจเย็น
มีความไม่เข้าใจอันใดขอให้ใช้วิธีประนีประนอมพูดจากัน
สุขภาพมักเกิดอาการนอนหลับไม่สนิท
และเป็นลมหน้ามืดได้บ่อยๆ ควรระมัดระวังอุบัติเหตุ หรือได้รับบาดเจ็บ หรือการกระทบกระเทือนช่วงศีรษะไว้บ้าง การเงิน การประนีประนอมหนี้สินควรทำในระยะนี้ เพราะมีแนวโน้มที่จะราบรื่น
ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือแบบลับๆ ไม่ควรหวังมาก การงาน งานหนักจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง บางครั้งมีความเคร่งเครียดในหน้าที่การงานเป็นพักๆ ความอดทนทางการงานยังดีอยู่ ความขยันในการทำงานมีเป็นพักๆ ไม่ต่อเนื่อง ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพร สำนักโหรอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์